ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเป็นศึกทะเลาะวิวาทระหว่างพนักงานเทศบาลหัวร้อนกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ
วงจรปิดจับภาพไว้ได้นี่เลยค่ะเป็นที่เห็นสีน้ำเงินที่เราทำลูกศรไว้นั่นคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ส่วนทุกคนที่เดินออกมานี่เป็นพนักงานเทศบาลนะคะเป็นพนักงานเทศบาล เขาโตเถียงอะไรกันสักอย่างอยู่ใกล้กับรถเก็บขยะ
ไม่รู้ทะเลาะอะไรกันแหละแต่ก็ยืนโต้เถียงกันสักพักหนึ่งค่ะ
จะเห็นว่าพนักงานเทศบาลคนนี้ที่สวมเสื้อออกสีดำๆนะคะเขาจะเดินไปที่รถขยะแล้วไปหยิบท่อนไม้ที่เหน็บอยู่
นี่นี่เดินเข้าไปแล้วเห็นไหมเขาเหมือนเดินหยิบท่อนไม้ที่เหน็บเนี่ยค่ะ
เนี่ยกำลังดึงดึงออกมาแล้วก็โอ้โหท่อนเบอร์เรอเลยนะคะหนามากอะ
แล้วเดินตรงปรีเข้าไปหารอปภลักษณะก็คือเหมือนจะเข้าไปตีอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเริ่มมีการเดินขู่ขู่กันแล้วสุดท้ายเนี่ยมีการยื้อยุดแย่งไม้กันนะคะ
พอรปภแย่งไม้ไปได้ก็วิ่งถือไม้จะเข้าไปตีพนักงานเทศบาลเหมือนกันแต่จังหวะเนี่ยยื้อแย่งเสร็จ
รอปภแย่งได้วิ่งจะเข้าไปตีกลายเป็นว่าพนักงานเทศบาลค่ะวิ่งไปหยิบมีดดาบเลยทีนี้
ออกมาไล่ฟันรอปภค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพนักงานเทศบาลคนอื่นๆและพลเมืองดีก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ
ต้องวิ่งเข้ามาพยายามห้ามแยกทั้งคู่ออกจากกันเพราะกลัวว่ามันจะเกิดเหตุบานปลาย
เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตกันไปอะนะคะนี่วิ่งไปหยิบมีดดาบมาแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ ไล่ฟันกันเลย
คลิปนี้เนี่ยคนใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อเบาเอ็มนักข่าวภาคสนามเป็นคนเอามาโพสต์ไว้นะคะ
บอกสุดเทือนเหตุการณ์พนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ
ใช้ไม้หน้าสามไล่ตีรอปภและชักมีดดาบออกมาไล่ฟัน
ท่ามกลางความตกใจของคนที่สัญจรผ่านไปมานะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คอนโดภายในซอยแบริ่งสิบสองเช้าวันที่สิบเจ็ดกันยายนค่ะ
รอปภคนนี้เนี่ยคือนายรัฐพรรัฐธิวันอายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะที่สพสำรงเหนือ
แต่ว่าคดีมันยังไม่คืบหน้าแถมพนักงานเทศบาลคู่กรณีอะ
โทรมาข่มขู่ด้วยคุณคารินวันนี้ลงพื้นที่ไปที่ซอยแบริ่งสิบสองเลยค่ะ
คอนโดจุดเกิดเหตุไปคุยกับพี่รอปภรัฐพลนี่แหละ
เขาพาทีมข่าวไปชี้จุดเลยนะคะว่าตรงนี้เลยพี่ตรงนี้แหละที่ทะเลาะกัน
ข้างรถถังขยะรถเก็บขยะเนี่ยเขาเล่าเลยว่า
ผมปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะก็ตามหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัย
ผมก็ต้องดูแลคอนโดต้องคอยถ่ายรูปรายงานนิติบุคคลของคอนโด
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องปกติ ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่ง
เคยเจอกลุ่มพนักงานเทศบาลกลุ่มนี้แล้วเคยเข้าไปบอกแล้วด้วยว่า
พี่ระวังน้ำขยะที่อยู่ในรถขยะมันจะหยดเลอะเทอะหน้าคอนโดนะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรงก็มีคำถามที่ถามถูกถามกลับมาว่า
หน้าที่ของพนักงานรักษาความปลอดภัยต้องทำอะไรบ้างเหรออันนี้คือ
รอปภถูกโดนถามกลับมา วันเกิดเหตุหกโมงเช้าสิบเจ็ดกันยายน
เก็บขยะเทศบาลตะบนสำรงเหนือมาเก็บขยะหน้าคอนโด
เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปรายงานเข้าไปในกลุ่มงานตามปกติ
แต่พนักงานเทศบาลเนี่ยหันกลับมาถามด้วยถ้อยคำและน้ำเสียงที่ไม่พอใจ
ก็เลยเกิดมีปากเสียงกันก่อนที่ตามกล้องวงจรปิดหนึ่งในสาม
จะเดินไปหยิบไม้ที่ข้างรถเข้ามาเหมือนจะตีเขายกแขนกันไว้
พนักงานอีกสองคนจะไปหยิบเหล็กแบนยาวมีดทำครัวจะมาทำร้ายเขาอีก
แล้วก็มีพนักงานกวาดขยะพยายามมาช่วยห้ามด้วยเขาบอกตอนนั้นเขาก็กลัวนะ
แต่แบบผมก็ปฏิบัติหน้าที่อะพี่ผมทำอะไรผิดอะก็ผมก็ต้องรายงานอะ
หลังเกิดเหตุมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา
คิดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าพนักงานเทศบาลกลุ่มนี้บอกว่า
ขอให้ไกล่เกลี่ยที่โรงพักให้จบนะเพราะถ้าไม่จบเนี่ย
ผมก็คงไม่สามารถห้ามลูกน้องได้เหมือนกัน
ได้มันมันก็โอเคแต่ว่า ผมก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยเหมือนกันนะพี่
คำพูดก็มีแบบว่าเออล้างกลัวว่าเดี๋ยวถ้ามันมาล้างแค้น
เชิงประมาณนั้นไม่ไม่ถึงกับว่าขู่โดยตรง
แต่ว่าก็เหมือนขู่ใช้คำพูดเหมือนขู่
แล้วก็ตอนที่เขาหยิบไม้ยังไม่ตีนะ ยังเดินมา
ใช้โต้เถียงด้วยวาจาก่อน
แล้วก็เขาก็เข้ามาตีผมก็ถอยหลังแล้วใช้แขนกัน
ก็โดนเข้าที่แขนเต็มแล้วก็โดนฉลับมาโดนเนี่ยแก้มด้านขวา
รู้สึกว่าเป็นเหล็กแบนๆ กึ่งคล้ายๆมีด
หรือว่าเหล็กแบนๆเอามาดัดแปลงหรือเปล่า

แล้วเขาก็เข้ามาพี่ทำความสะอาดไอ้กวาดขยะครับผู้หญิงกัน
เขาเข้ามาช่วยกันห้ามแล้วตอนนั้นคนขับรถก็เข้ามาห้ามนะครับ
คนขับรถเข้ามาห้าม ก็ชุลมุนอยู่พักหนึ่ง
พอเขาทิ้งไอ้เหล็กยาวๆแบนๆครับ เขาก็หยิบมีดมา

เป็นมีดคล้ายมีดทำครัวสั้นประมาณนี้ไม่
ได้พูดพูดพูดเหมือนว่าจะจะแทงอะไรแบบนี้
เข้าเข้ามาตอนนั้นผมว่าให้เขาวางมีดลง
พอสักพักพี่ผู้หญิงคนที่กวาดขยะ

เรายังได้คุยกับหัวหน้างานของนายรัฐพล

เป็นแม่บ้านของคอนโดนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
มันเป็นเรื่องปกติจริงที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะเนาะ

ต้องถ่ายรูปส่งรายงานในกลุ่มไลน์ของนิติของคอนโดอยู่แล้วเป็นปกติ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนายนัทพลเองเท่าที่เห็นก็เป็นคนใจเย็นนะ
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครเลย ครับ ครับ อ่า อ่าใครมาใครเข้าใครออก ถ้าไม่ใช่คนใน เนี้ยใน ตึกใช่ไหมคนนั้นเออช่างแอร์มาก็ต้องบอกเขาว่ามีคนเข้ามาใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะ เขา ต้องรายงานตลอด แต่ไม่รู้วันนั้นมันเกิดอะไรทุกทีก็ไม่มีนะ แปลกมากวันนั้นอะ มีรถมาจอดตรงนี้ นะอะไรไม่งั้นมันจะเกะกะขวางทางลูกบ้านด้วย อ่า ซึ่งและซึ่งโดย อ่า ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา
ลงเรือดีไปไม่อยากให้มีคติต่อกันนะครับต่างฝ่ายต่างทำมาหากินกันไปนะครับ
ก็อยากชี้แจงว่านะครับการที่เราถ่ายรูป
หรือว่าส่งรายงานผู้ว่าจ้างคือเราเป็นหน้าที่ของบ่อนเราอยู่แล้ว
ผู้มาติดต่ออย่างเงี้ยนะครับรถเข้าออกบุคคลภายนอกแปลกนะครับ
ถ้ามีอะไรก็ต้องแจ้งทางผู้จ้างให้ทราบนะครับเจ้าของพื้นที่เขา
ทีมข่าวเราเองก็อยากฟังข้อมูลจากทางฝั่งเทศบาลตำบลสำรงเหนือเหมือนกันนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่จุดจอดรถขยะค่ะ

เดี๋ยวเขาจะโมโหไหมว่าไปถ่ายรูปรถเขาอะ
คือจริงเจอรถเนี่ยค่ะคันนี้แหละค่ะ
แต่ว่าไม่เจอกลุ่มพนักงานนะคะ
ซึ่งมีข้อมูลมาว่าพยายามติดต่อผ่านทางหัวหน้างานแล้วแหละ
แต่เขาบอกว่าเขาขอชี้แจงที่สถานีตำรวจวันพรุ่งนี้เท่านั้น

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือบอกว่า
พอเกิดเรื่องเนี่ยตำรวจก็ติดตามตัวคู่กรณี
ก็คือพนักงานเทศบาลสำรงเหนือมาสอบปากคำไปแล้ว
ทางเทศบาลเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี

เบื้องต้นก็คือเป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่กัน

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ยี่สิบกันยายนสิบเอ็ดโมงตรง
เดี๋ยวเชิญทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยหารือกันหน่อยว่า
ตกลงยังไงจะเป็นแบบไหนทิศทางการดำเนินคดีจะยังไงนะคะ